โรงเรียนของหนู

บ้านบ่อหินจังหวัดอุบลราชธานี

เขามาทำเพื่อฝันของโรงเรียนเขา

ถาดหลุมเพื่อหม้อหุงข้าว

รับถาดหลุมสแตนเลสและหม้อหุงข้าวมูลค่า

รับถาดหลุมสแตนเลสหม้อหุงข้าว
และชุดโต๊ะทานข้าวมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท

รับถาดหลุมสแตนเลสหม้อหุงข้าว
และชุดโต๊ะทานข้าวมูลค่า หกหมื่นสองพัน บาท

มูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท
ครับ เตรียมตัวกันมามากน้อยแค่ไหนครับ

ขอให้โชคดีนะครับพร้อมไหมครับ

ครูกันมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

เดี๋ยวผมจะมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกัน

แล้วก็อีกแค่สามเรื่องเท่านั้น
เป็นของนักเรียนและคุณครูท่านอื่น

เอาที่ครูมั่นใจที่สุดเลยนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่อง
พร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่งโรงเรียนบ้านบ่อหินเรื่องที่สองกีฬา เรื่องที่สามหนองคุรุ
เตอร์ยูไนเต็ดเรื่องที่ห้าแต้วณฐพร ถ้าพร้อมแล้วครูการเลือกเรื่องไหนเป็นเรื่องแรกครับ

เรื่องหนองขุหลุครับ

นะคะ ตรงนั้นจะเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่

และเคยได้มีโอกาสเข้าไปอ่านไหมฮะครู
เขาจะมีป้ายประวัติของหอไตร

พยายามนึกให้ได้มากที่สุดนะครับครูครับ
ขอใจช่วยนะฟังให้ดีนะครับ
เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

เป็นหอไตรของวัดใด

เราก็มีพอมีความรู้ในเรื่องนี้อยู่บ้าง

ค่ะ หอไตรหนองคูลุ
เป็นหอไตรของวัดใดนะฮะ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเนยขึ้นมาตอบครับ

เลือกโรงเรียนบ้านบ่อหินค่ะ โรงเรียนบ้านบ่อหินทำไม

เพราะว่าเรื่องโรงเรียนนี่เขาน่าจะใกล้ชิดกว่า

ขอเชิญน้องเนยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เคยทิ้งขยะที่โรงเรียนบ้างไหม?
แล้วเคยทิ้งแบบไม่ใส่ถังขยะไหม

เรามีรูปภาพขึ้นให้หน้าจอคำถามนะครับ

ตอนนี้ถังขยะที่เราบอกครับ
จะมีติดป้ายเอาไว้

ใบไม้เศษไม้แล้วก็ขยะทั่วไป

วางถังขยะให้ตรงกับตำแหน่ง
ถังขยะของโรงเรียนให้ถูกต้อง
เหมือนตามรูปภาพที่หนูได้ดูเอาไว้

เพราะหนูอยู่โรงเรียนมาแปดถึงเก้าปีแล้วค่ะ

ทุกซอกทุกมุมของโรงเรียนหนูรู้หมดค่ะ

เออ
ให้ดีนะให้ดีนะ
เออให้มั่นใจนะลูก

เอาเลยเอาเลยยังมีเวลาอยู่ลูก

ที่ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

เลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ครีมแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องครีมขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องกีฬา

เพราะเขามีทักษะทางด้านกีฬาพอสมควรค่ะ

ขอเชิญน้องครีมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ที่ถามเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับปิงปองนะฮะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

เรียกอะไรหนูเรียกอะไรที่โรงเรียนหนูเรียกอะไร

นะฮะนี่คืออุปสรรคการเล่นกีฬา

มีถ้วยน้ำไว้ให้นะฮะสำหรับใส่ลูกปิงปอง
แล้วก็มีตะก้าแล้วมีลูกตะก้ออยู่ด้วย

อยากได้เพื่อนมาช่วยค่ะ
ให้เพื่อนมาเล่นด้วยเหรอ คุณครูก็อยากเล่นนะลูกคุณครู

ครูเทงครูป๋องก็อยากเล่นนะเลือกไหมเลือกไหมเอาไหม
เอาน้องดีกว่าค่ะ เอาน้องดีกว่านะฮะ
ใครอยากเล่นเกมกีฬานี้มาเชิญเลยครับ
มามามาเอาหยิบเลยด้วยนั่นเออ
คุณครูเป็นกองเชียร์นะและนักเรียนนะ

คุณป๋องก็มีผู้นะเชียร์กัน

กติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
ดอกปิงปองข้ามสิ่งกีดขวางให้ลงโถแก้วจำนวนห้าลูก
และเตะตะกร่อให้ลงตะกร้าจำนวนหนึ่งลูกภายในเวลา สามนาทีครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ได้
ได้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

ทำไมไม่เลือกแต้วนัทพรให้เพื่อน
เห็นเคยได้ยินน้องพูดบอกว่าชอบฟุตบอลชอบกินอะไรประมาณนี้ค่ะ
ขอให้โชคดีครับขอเชิญน้องอ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
อ้นเรียนชั้นไหนครับ ปห้าครับ
ปีหน้าขึ้นปหกไหม ครับ

ชื่ออะไร ค่อยกระซิบชื่ออะไร

ดุหนูดุหมดทุกคนครับ
เดี๋ยวมันอยู่เป็นจริงๆนะให้ดุหมดทุกคนเลยค่ะ
งั้นตอบเรื่องฟุตบอลเนาะนะ

แล้วนักฟุตบอลคนไหนที่หนูชื่นชอบที่สุดในทีมเขาครับ
แฮร์รี่แม็กไกวร์กับวานบิซาก้าครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ผมรู้แล้ว

แล้ว

ใครไม่ใช่ผู้เล่นในตำแหน่งกองกลาง

ถามอะไรมาผมตอบได้หมดเลยครับ
สรุปว่าอ้นเลือกใครครับ

น่ารักมากด้วยความน่ารักของน้องนะฮะ
และคุณครูแล้วก็นักเรียนที่มาในวันนี้นะครับ
เขามาทำเพื่อโรงเรียนของเขาก็คือโรงเรียนบ้านบ่อหิน

ตอบโจทย์ไปทั้งหมดสี่ข้อแล้วครับคุณผู้ชม

ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
มาได้หรือยังครับ

ปิงปองข้ามสิ่งกีดขวาง
ให้ลงโถแก้วจำนวนห้าลูก
และเตะตะก้อให้ลงตะก้าจำนวนหนึ่งลูก
ไปไปไป

ครีมและเพื่อนทำได้หรือไม่ได้ครับ

โรงเรียนของหนู